เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปี

เขาฝันว่ามีศพลอยมาติดอยู่ที่คลองใกล้บ้าน
จากนั้นค่ะเขาไปทำงานกับแม่
จู่เดินไปเจอศพจริงนะคะ
อยู่ในคลองแถวหลังบ้านของเธอนี่เอง

ตำรวจบอกว่าโอ้โหลักษณะของศพน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
ไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์แล้วเพราะว่าเน่าเปื่อยหมดแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรประการเข้าตรวจสอบ
เหตุไปพบศพผู้ชายบริเวณท้ายซอยชุมชนบางปิ้ง
ตำบลปากน้ำช่วงค่ำวันนี้
โดยที่เกิดเหตุเป็นชุมชนขนาดใหญ่แต่ว่าได้ถูกไล่ที่และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปหมดแล้วนะคะ
เหลือแค่กองขยะเศษปูนเศษไม้
โดยบริเวณท้ายซอยใกล้กับกำแพงพบศพชายไม่สวมเสื้อผ้า
หงายอยู่ใต้ต้นกล้วยสภาพเน่าเปื่อยเห็นกระดูกแล้ว
และมีรอยถูกสัตว์เลื้อยคลานกัดแทะ
ตรวจสอบโดยรอบไม่พบเอกสารที่ระบุว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์
เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีค่ะซึ่งพักอาศัยอยู่ระแวกนั้น
เล่าให้ตำรวจฟังบอกสองวันก่อน
ฝันเห็นศพลอยตามน้ำมาและมาโผล่ที่บริเวณคลองบางปิ้ง
ซึ่งห่างจากจุดที่พบศพจริงที่เธอไปเจอสองร้อยเมตร
ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ใส่ใจกับความฝันที่เกิดขึ้นนะคะ
จนกระทั่งสองวันผ่านไปนี่แหละค่ะ
ระหว่างที่รอแม่เดินหาของเก่าเธอไม่ทราบว่ามีอะไรโดนใจ
เดินเล่นอยู่บริเวณพื้นที่รกร้าง
เหลือไปเห็นขาคนค่ะโผล่ออกมาจากใต้ต้นกล้วย
ในขณะที่นายสมชายแสงกันเนธคนเฝ้าพื้นที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้สองสัปดาห์เห็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
รูปร่างผอมสูงผมสั้นไม่สวมเสื้อผ้าคล้ายคนเร่ร่อน
เดินเข้ามาในจุดนี้ทีนี้ด้วยความสงสารของตัวเอง
ก็เลยหากางเกงให้ใส่และให้เงินไปหนึ่งร้อยบาท
จากนั้นก็ไม่เห็นผู้ชายคนนี้อีกเลยนะคะ
ตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ชายเป็นคนเดียวกับชายเร่ร่อนที่หายตัวไป

เห็นคนเร่ร่อนไม่สวมเสื้อผ้ามีลักษณะตรงกับศพที่พบ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวแต่ก็ได้ส่งศพนี้นะคะที่พบไปยังสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรอีกครั้งค่ะ ครับ